ดีนี่ซักผ้าและปรับผ้านุ่มออร์แกนิกสะอาดหอมนุ่มอ่อนโยนยอดขายอันดับหนึ่ง
สวัสดี กราบสวัสดีครับ โอ้โหอารมณ์ดีนะ ข่าวใส่ไข่สด
ใหม่ วันนี้ถึงขนาดกับกราบสวัสดีกันเลยทีเดียวนะโอ้โห ให้เยอะ
ดำพี่ชอบผมมดดำทรงนั้นมากเลยอะ เออที่มาร์กหน้าแล้ว ที่ถ่ายแบบว่าที่มาร์กหน้า
ทำผมลงมาอย่างเงี้ยน่ารักมากเลยนะมดดำคุณ หน้าเหมือนหลานเดี้ยเลย
ดีหรอกดูเด็กอะคุณ พี่ จริงๆ เด็กมาก ดีออก ดีออกเออ ลองไปหาดูนะครับ
ไม่ใช่ผมทรงมันสำหรับถ่ายรูปเฉยไหม ไม่คุณจะต้องใช้
ใช้แบบทำตรงนั้นบ้างมันตรงนี้มันนาน มากแล้ว มันไม่ ได้เธอ ฮะ
ตรงนี้มันนานเกินไปแล้ว อันนั้นถ่ายนานยังคะ
คือเมื่อก่อนมีช่างผมอยู่คนหนึ่ง
เดียวเลยอยู่จนตาย ก็เลยกลายเป็นเอกลักษณ์ของคุณพี่ไป เออนะ เอ้า วันนี้ไปดูเรื่อง

ซึ่งยอดรวมผู้ป่วยยืนยันสะสมนะคะตอนนี้อยู่ที่ เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นหกพันหนึ่งร้อยแปด ราย
หายป่วยเพิ่ม หนึ่งหมื่นเก้าพันแปดร้อยสิบเก้า รายค่ะ
ซึ่งตอนนี้รวมหายป่วยสะสมอยู่ที่ ห้าแสนสองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยแปด ราย
แล้วก็มีผู้เสียชีวิตเพิ่มวันนี้หนึ่งร้อยสี่สิบเก้ารายค่ะ
ยอดรวมผู้เสียชีวิตสะสมอยู่ที่ หกพันสามร้อยสามสิบสอง ราย
ก็มีการโพสต์ข้อความระบุบอกว่า
ครบสี่เดือนเต็มของโรงพยาบาลสนามธรรมศาสตร์
เวฟสามและสี่
วันที่ห้าสิบเก้าของศูนย์รับวัคซีนธรรมศาสตร์
ตัวเลขผู้ป่วยโควิดลดลงบ้าง
ซึ่งในจำนวนนี้มีผู้ป่วยโควิดที่เสียชีวิต
ที่โรงพยาบาลมากถึงสามคน
มีผู้ป่วยผลบวกรายใหม่อีก สามสิบเก้า ราย
ก็คิดเป็นเกือบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของผู้ที่มาตรวจ
แล้วก็ในจำนวนนี้ค่ะมีบุคลากรของโรงพยาบาลธรรมศาสตร์
ที่กลายเป็นผู้ติดเชื้อเพิ่มมาอีกสองราย
ให้กับผู้ที่ลงชื่อจองคิวเอาไว้เนี่ย
ที่เราทำกันมาเกือบสองเดือนติดต่อกัน
วันนี้เราทำเพิ่มได้อีก สองพันหกสิบแปด คน

เรายิ่งเห็นสีหน้าและแววตาจากผู้ที่ได้รับวัคซีนว่า
ชีวิตของผู้คนที่มาพบเราดูมีความหวังมากขึ้นเพียงใด
ให้กับผู้คนมากกว่าหนึ่งแสนคนมาแล้ว
แต่จะมีใครรู้บ้างไหมว่าพวกเราแพทย์พยาบาลจำนวนไม่น้อย
เคยได้รับเพียงซีโนแวคสองเข็ม
ตั้งแต่เดือนมีนาแล้วก็เมษายนที่ผ่านมาเท่านั้น
เราส่งรายชื่อแพทย์พยาบาลเพศศาสตร์นักรังศรี
เจ้าหน้าที่เทคนิคการแพทย์แล้วก็เจ้าหน้าที่เวรเปรย์ตลอด
บุคลากรอื่นที่ทำงานด่านหน้าในโรงพยาบาล
ที่แสดงความจำนงขอรับวัคซีนบูสเตอร์เข็มที่สามเป็นไฟเซอร์
ที่ได้รับบริจาคมาจากสหรัฐอเมริกา
ไปที่กระทรวงโดยผ่านจังหวัดเรียบร้อยแล้ว
แต่เมื่อวันศุกร์ตอนบ่ายที่ผ่านมา
ได้รับทราบว่าเราได้รับการจัดสรรให้บุคลากรด่านหน้าเพียงร้อยละหกสิบ
ของจำนวนคนที่ส่งรายชื่อไปเท่านั้น
ทั้งนี้เนี่ยเราระบุชื่อตำแหน่งหน้าที่แล้วก็ส่งรายชื่อผู้ที่จะขอฉีดบูสเตอร์ไฟเซอร์
ไม่ถึงครึ่งหนึ่งของจำนวนบุคลากรทั้งหมด
ที่ทำงานอยู่ในโรงพยาบาลในขณะนี้ด้วยซ้ำ
ซึ่งความยากลำบากของการบริหารงานก็คือ
เราจะอธิบายกับกลุ่มแพทย์แต่ละกลุ่ม
ที่ทำหน้าที่อยู่ในโรงพยาบาลได้อย่างไร
ว่าในกลุ่มแพทย์สาขานี้จำนวนสิบห้าคนที่ร้องขอ
จะมีแพทย์ที่ได้รับวัคซีนเพียงแค่เก้าคน
แต่อีกคนอีกหกคนเนี่ยจะไม่ได้
ได้ยังไงว่าสิบคนที่ทำงานอยู่ในวอร์ดเดียวกัน
จะมีคนได้รับวัคซีนไฟเซอร์เพียงหกคนเท่านั้น
ส่วนอีกสี่คนบอกให้รอไปก่อน
เพื่อความปลอดภัยของชีวิตเขาของครอบครัวแล้วก็ญาติญาติพวกเราที่เป็นผู้บริหารจัดการ
จะขอให้เขามาทำงานที่เสี่ยงภัยต่อไปด้วยเหตุผลอย่างไรดี
อันนี้เป็นสิ่งที่ทางโรงพยาบาลสนามธรรมศาสตร์ท่านบอกมา

ใช่คือเขาก็บอกจากจำนวนตัวของแพทย์พยาบาลแล้วก็บุคลากรด่านหน้าที่อยู่ในโรงพยาบาล
กับสิ่งที่เขาได้รับนะตอนแรกนี้

ตอนแรกเขาบอกว่าหมอจะได้ฉีดหมดเลยถูกต้องไหม

แต่ก็มีข่าวว่าทหารได้ฉีดจริงไหมพี่หนุ่ม

เขาก็เป็นหมอเหมือนบุคลากรทางการแพทย์เหมือนกันอ่าอันนี้นะฮะ

จริงแล้วคุณหมอเนี่ยคือหรือแม้ว่าพยาบาลบุคลากรทางแพทย์
ที่อยู่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติอะ

แต่จริงตามที่ตอนแรกบอกมาก็คือ
ที่จะฉีดให้บุคลากรทางการแพทย์เราก็น่าจะเพียงพออยู่แล้ว
ในจำนวนที่แบ่งให้บุคลากรหนึ่งล้านห้าแสน

มีการแบ่งให้กับบุคลากรทางการแพทย์อยู่แล้วชุดหนึ่งอยู่แล้ว

แล้วก็มีชาวต่างชาติที่เขาอยู่มาจากประเทศไทยเน้นผู้สูงอายุใช่ไหมฮะ อันเนี้ย
ก็คือเป็นกระตุ้นภูมิให้กับทางบุคลากรทางการแพทย์

แล้วทำไมเขาถึงยังไม่ไม่พอกัน
ใช่ไง ทำไมเขาถึงได้รับแค่นี้ ทำไมเขาถึงได้รับไม่ไม่ครบอะ
บุคลากรทางการแพทย์ของประเทศไทยทั้งหมดเลยนะ

คนแปดแสนกว่าคนเนี่ยบางคนเนี่ยไปฉีดแอสต้าเป็นเข็มที่สามแล้ว
ถูกต้องไหมก็จะไม่ได้ฉีดไฟเซอร์

ใช่แต่ที่โรงพยาบาลสนามธรรมศาสตร์ท่านบอกท่านได้
เนี่ยร้อยละหกสิบก็คือได้หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนแพทย์และบุคลากรที่โรงพยาบาล
เจออาจารย์หมอบางท่านนะ อาจารย์หมอบางท่านบอก
ผมก็ถามว่าทำไมถึงไม่รอไฟเซอร์
เขาบอกว่าให้ด่านหน้าตัวจริงเขาฉีดดีกว่า
คือเพราะมีหมอกับพยาบาลบุคลากรทางการแพทย์ที่อยู่ด่านหน้าจริง
ต้องจำเป็นต้องเจอกับคนที่เป็นโควิดจริงต้องเอาให้ตรงนั้นก่อน
ส่วนท่านเองเนี่ยอาจจะแบบเป็นคุณหมอเหมือนกัน
อันนี้ก็มีนะแต่จริงแล้วผมก็มองว่าสุดท้ายแล้ว
คุณหมอหรือบุคลากรทางการแพทย์ทุกคนควรต้องได้รับเป็นไฟเซอร์ก่อน
ถ้าไปดูท่านรองอธิบดีกรมควบคุมโรคในแพทย์โสพลเอี่ยมสิริถาวร
ท่านก็มีการเปิดเผยถึงเรื่องของการกระจายวัคซีนไฟเซอร์เนี่ยแหละค่ะ หนึ่งจุดห้า ล้านโดสเนี่ยนะคะ

ท่านบอกว่าการจัดสรรวัคซีนในส่วนของบุคลากรทางการแพทย์เจ็ดแสนโดสเนี่ย
เริ่มทยอยจัดส่งตั้งแต่วันที่สามสิงหาคมค่ะ
แล้วก็ไปยังโรงพยาบาลใหญ่ครบหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแห่งทั้งเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดแล้ว
แล้วก็มีการเริ่มฉีดไปเนี่ยนะคะตั้งแต่สี่สิงหาคมที่ผ่านมาแล้วค่ะ
ซึ่งตอนนี้ฉีดไปได้แล้ว ห้าหมื่นเจ็ดพัน โดส
จากการติดตามอาการตอนนี้ไม่มีอะไรที่น่าเป็นห่วงนะคะ
พบก็มีแค่อาการปวดบวมร้อนแล้วก็มีไข้เล็กน้อย
ในส่วนของวัคซีนที่ส่งไปล็อตแรกเนี่ยประมาณ ห้าสิบถึงเจ็ดสิบห้า
เนื่องจากว่าได้สำรวจความต้องการฉีด
พบว่ามีบุคลากรทางการแพทย์บางส่วนที่ฉีดบูสเตอร์โดส
ซึ่งการบริหารจัดการด้วยวิธีการทยอยส่งเป็นล็อตนั้น
ทำให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุด
หากส่งไปทั้งหมด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยของจำนวนบุคลากร
พื้นที่นั้นอาจจะได้เกินหรือขาด
เนื่องจากว่ามีบุคลากรทางการแพทย์ด่านหน้ารายใหม่

ยืนยันว่าจะจัดส่งครบจำนวนบุคลากร

ทางด้านในแพทย์โสพลก็ยังกล่าวเพิ่มเติมค่ะ
บอกว่าส่วนกลุ่มเสี่ยงที่เป็นอายุหกสิบปีขึ้นไป
ผู้ป่วยเจ็ดกลุ่มโรคเรื้อรัง
เด็กอายุสิบสองปีขึ้นไปแล้วก็หญิงตั้งคันสิบสองสัปดาห์ขึ้นไป
ในพื้นที่ สิบสาม จังหวัดควบคุมสูงสุดและเข้มงวด
จำนวน หกแสนสี่หมื่นห้าพัน โดสค่ะ
รวมถึงชาวต่างชาติกลุ่มเสี่ยงแล้วก็นักเรียน
ที่จะเดินทางไปต่างประเทศหนึ่งแสนห้าหมื่นโดส
ก็จะทยอยส่งวัคซีนไปยังโรงพยาบาล

โดยจะฉีดให้คนที่ยังไม่เคยได้วัคซีนตัวอื่นมาก่อน
ทั้งนี้ในกลุ่มของเด็กอายุสิบสองปีขึ้นไป
ที่มีโรคเรื้อรังแพทย์ที่รักษาจะประเมินเลยค่ะว่า
พร้อมรับวัคซีนหรือไม่
แล้วก็จะติดตามอาการหลังการฉีด
โดยรายงานผ่านระบบหมอพร้อม

สงสัยว่าอาการกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบเนี่ย

เพื่อตรวจวินิจฉัยโรคทันที
ในขณะเดียวกันที่วันนี้มีคนวิภาควิจารณ์เกี่ยวกับว่า
ทหารยศสิบเอกเนี่ยเขาโพสต์ภาพบัตรคิว

ของโรงพยาบาลแห่งหนึ่งในจังหวัดเลยเนี่ย
ปรากฏว่าวันนี้ทางรองโฆษกองทัพบก
พันเอกหญิงสิริจันงาทองเนี่ย

ตำแหน่งนายสิบพยาบาลฮะ
นายสิบพยาบาลหมวดทหารเสนารักษ์
ปฏิบัติงานอยู่ในโรงพยาบาลค่ายศรีสองรัก
มณฑนทหารบกที่ยี่สิบแปดจังหวัดเลยครับ

เพราะฉะนั้นเขาก็มีสิทธิ์ที่จะได้ฉีดเหมือนกัน
ปฏิบัติงานดูแลผู้ป่วยโควิดจริงคนคนนี้นะครับ
โรงพยาบาลสนามจังหวัดเลยเนี่ยเขาก็เป็นคนไปเป็นเป็นหนึ่ง
บุคลากรที่ไปดูไปดูโรงพยาบาลสนามที่จังหวัดเลยด้วย

ซึ่งมณฑนทหารบกที่ยี่สิบแปดเนี่ยเขาสนับสนุนพื้นที่ในค่ายทหารเนี่ย

โดยใช้อาคารศูนย์ฝึกนักศึกษาวิชาทหารสองอาคารเนี่ย
รองรับผู้ป่วยโควิดได้ทั้งหมดสามร้อยแปดสิบเตียง
เพราะฉะนั้นคนนี้เขาแม้เขาจะเป็นทหาร

ซึ่งถือว่าเป็นด่านหน้ายิ่งกว่าด่านหน้าอีกนะครับ

เขาเปิดดำเนินการตั้งแต่เดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาแล้วล่ะ
ปัจจุบันเนี่ยเขาก็มีผู้ป่วยโควิดสีเขียวนะฮะ

ซึ่งเป็นไปตามนโยบายของกองทัพบก
ที่ให้หน่วยทหารสนับสนุนอาคารสถานที่ในการดูแล

อันนี้แหละเมื่อเช้าทุกคนพูดถึงกันหมดเลย
ว่าอ้าวไฟเซอร์ไปอยู่ที่ทหารได้ยังไง
ในขณะที่หมอออกมาพูดว่า
ตอนนี้หมอยังได้ไฟเซอร์ไม่ถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์เลย
วันนี้เขาก็ได้ออกมาชี้แจงอย่างนี้แล้วนะครับ
ว่าในที่สุดแล้วเขาคนนี้ก็ถือบุคลากรทางการแพทย์

วัคซีนน่าจะเป็นสิ่งที่คนรอคอยมาก
หนุ่มคุณหนุ่มคิดจะฉีดเข็มสามฉีดอะไร
คิดฮะก็ผมก็รอดูอยู่ครับว่า

คืนแสดงว่าไม่ได้ชัวร์แล้วไงพี่

เขาบอกว่าก็สมมุติตอนนี้เขาเริ่มตัดก่อน

เขาก็จะตัดก่อนสมมุติจองไปสักสามร้อยใช่ไหม

ให้มดเล็กไปให้คนที่ต่างจังหวัดด้วยไง
โรงพยาบาลจุฬาพรราชวิทยาลัยจุฬาพร
เขาได้โพสต์ข้อความแจ้งกำหนดเปิดลงทะเบียน
ขอรับการจัดสรรวัคซีนชิโนฟาร์ม

เปิดระบบการจองวัคซีนสำหรับผู้ที่ลงทะเบียนสำเร็จ

ซึ่งผู้ที่ลงทะเบียนสำเร็จในรอบที่สามเนี่ย
จะสามารถเข้ามาดำเนินการจองวัคซีน

ว่าคุณจะไปไปฉีดกันที่ไหนนะครับ
แล้วก็นัดฉีดแล้วก็โอนเงินได้ตั้งแต่วันที่สิบเอ็ดสิงหาคม

หากไม่ได้เข้ามาดำเนินการตามวันและกำหนดเนี่ย

ฉีดที่ไหนบัตรประชาชนอะไร
หมอพร้อมลงทะเบียนหรือยังอะไรอย่างนี้เลยนะ

คุณเนี่ยจะให้ส่งวัคซีนไปที่จังหวัดไหน

ซึ่งไอ้ขั้นตอนการลงทะเบียนตอนนี้

ลงได้สองช่องทางคือเว็บไซต์ของ

คุณเข้าไปที่แอปพลิเคชันอันนี้ได้เลย

อัตราค่าฉีดวัคซีนซิโน

โดสเนี่ยต่อคนนะฮะตกอยู่ที่หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบสี่บาท ตกแล้วโดสละเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ดบาทโดยทุกๆสองโดสเนี่ย

อย่างที่เราบอกกันว่าสมทบทุนครึ่งโดสเนี่ย

ยังไม่เคยได้รับวัคซีนเข็มแรก
และพร้อมเข้าฉีดวัคซีนได้ทันทีเท่านั้น

ให้ใช้เลขที่หนังสือเดินทาง

ได้ทุกกรณีนะฮะ

แต่ถ้าสมมุติไปโรงพยาบาลฉีดของที่จุฬาพรเอง

เขามีโรงพยาบาลให้เลือกเยอะแยะเลยเนี่ยนะฮะนี่มา

ซึ่งวันศุกร์ก็เป็นเรื่องราวเป็นข่าวที่ค่อนข้างจะคลึกโครมทีเดียว
เพราะว่าทอยนะครับก็คือไปสังหารคุณพิมเนี่ยนะครับ

ก็ล่าสุดเนี่ยนะครับทางครอบครัวของน้องพิมนะฮะ

นำเอาอัฐิของลูกสาวเนี่ยนะครับไปลอยอังคารนะครับ
คือเมื่อวานนี้เขาก็ได้มีการทำพิธีชาปนกิจศพของน้องไปเรียบร้อยนะครับ
โดยคุณแม่ของน้องพิมเนี่ยก็โพสต์มาโพสต์ภาพนะครับ

เนี่ยเป็นคนชอบทะเลแม่จะพาหนูไปนะ

คือด้านคุณแม่ก็เปิดเผยนะครับว่าครอบครัวเนี่ย

แล้วก็เขาก็ไม่จำเป็นต้องมางาน
เพราะอยากให้ดวงวิญญาณลูกสาวเนี่ยไปสู่สุขติ
ส่วนเรื่องของคดีความให้เป็นไปตามตัวบทกฎหมาย
และตนเองก็ไม่มีอะไรจะฝากถึงอีกฝ่ายหนึ่งด้วย
เพราะทุกอย่างที่เกิดขึ้นทุกคนต่างรับรู้ด้วยใจอยู่แล้ว
ยืนยันว่าลูกสาวนั้นไม่ได้ใช้มีดทำร้ายร่างกายตัวเอง
แต่อย่างน้อยเลยนะคือไม่มีทางเป็นไปได้เลย

ขณะที่ทางด้านทนายเจมส์นะฮะนิติธรนิติธรแก้วโตครับ
ก็บอกว่าหลังจากนี้เนี่ยจะมีการรวบรวมพยานหลักฐานเพิ่มเติม

เพื่อขอสารประกันตัวถอยอีกครั้งหนึ่ง
ซึ่งอาจจะเพิ่มวงเงินประกันให้มากขึ้น
นอกจากนั้นนะครับจะขออนุญาตศาลคัดค้านการประกันตัว
ให้เข้าไปชี้แจงต่อสารถึงลักษณะบาดแผล

ก็ขึ้นอยู่กับทางด้านดุลพินิษฐ์ของศาลนะครับว่า
ทั้งนี้นะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจสนคันนายาวก็แจ้งว่าอยู่ระหว่างผลการชนะสูตร
ส่วนทนายฝ่ายถอยจะขอให้ตำรวจไปชี้แจงต่อศาลก็เป็นสิทธิ์ที่ทำได้เหมือนกันนะครับ
หากศาลมีคำสั่งก็ยินดีไปชี้แจงตามพยานหลักฐานที่มีอยู่แล้ว

เนี่ยนะครับก็คือทางฝั่งของทนายเจมส์เนี่ยจริงๆแล้ว ก็ยังไม่ได้เป็นทนายแบบเต็มรูปแบบนะของทอยทอย
แต่ว่าเขาเป็นที่ปรึกษาทางกฎหมายของเอมมี่อมรวรรณ ซึ่งก็เป็นผู้จัดการของทอยทอยแค่วันเดียว

วันเดียวพอวันรุ่งขึ้นก็ก่อเหตุนะฮะทนายเจมส์เนี่ยเป็นที่ปรึกษาทางกฎหมายของทางเอมมี่
เพราะฉะนั้นเนี่ยเอมมี่ก็เลยไหว้วานให้ช่วยดูให้หน่อยนะฮะแต่เรื่องของการที่จะแต่งให้เป็นทนายหรือเปล่าเดี๋ยวต้องไปดูอีกทีหนึ่ง
เพราะตอนนี้ทนายเจมส์ก็ยังบอกว่าตัวเองเนี่ยเป็นแค่ที่ปรึกษาของทางฝั่งเอมมี่ ค่ะ
อันนี้คือเป็นภาพที่เอมมี่เนี่ยก็คือไปงานศพนะฮะของทางน้องพิม เอาพวงหลีดไปนะครับ
แต่ว่าทางคุณแม่เขาไม่สะดวกรับนะฮะเขาก็เลยให้ทางพี่สาวออกมารับแทน
แล้วก็บอกว่าจริงๆเอมมี่เอมมี่เขาก็ไปขอโทษอะ เขาก็บอกว่าขอโทษทำไม เอมมี่ไม่ได้เป็นคนทำอะไรผิดต้องขอโทษทำไม
อืม เนี่ยนะฮะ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

จริงก็คนก็พูดถึงเรื่องเป็นลมไงเธอ
เป็นลมสิ เป็นลมวันนี้อู้ตายแล้วกลายเป็นแบบเป็นลมทิพย์ขึ้นมาอีกนะ
นางก็เสี้ยกลับมาเหมือนกันว่าทำไมเหรอคนเป็นลมมันผิดตรงไหน

แต่นางก็บอกมาอย่างนั้นบอกว่านางเป็นลมก็แล้วทำไมล่ะก็คือต่อให้เป็นแค่วันเดียวเนี่ย
ก็เนี่ยนางมีความสนิทสนมมาสองเดือนแล้วแล้วก็บอกว่าถอยเป็นคนน่ารักกับนาง
นางก็เลยช็อกค่ะคิดไม่ถึงนางว่าอย่างงั้นอ่า
เออแล้วก็ในฐานะที่ตัวเองก็เป็นเอ่อถึงแม้จะเป็นแค่วันเดียวเนี่ย
ก็ถือว่าเป็นคนเด็กในค่ายก็เลยถือโอกาสไปขอโทษ
ร้องไห้ไหมเธอ ไม่รู้เหมือนกันตอนนี้แต่ว่าวันนั้นก็ร้องนะวันที่ไป
ใช่ไหมเพราะนางร้องไห้เก่งอยู่แล้วเธอออกทีวีพวกเรานางก็ร้อง
แล้วเดี๋ยวนางก็หัวเราะจริงนางร้องไห้เลยแต่นางเป็นลมเนอะ
อ่าวันก่อนผมก็พูดไปก็นางโทรศัพท์มาหาผม นางด่าไหมเธอ
ไม่นางไม่ด่าหรอกนางไม่ด่า นางไม่ด่านางไม่ด่านางก็บอกว่านาง
มีนางเป็นลมจริงนางบอกอย่างนั้นนางช็อกนางไม่หรอกคงใส่แมส
คงป๊อกอะนึกออกปะล่ะ อ่าไม่นางบอกนางช็อกเพราะว่า เครียด
ได้ยินแบบรับไม่ได้ เกินจะต้าน อืมเป็นผู้จัดการกี่วันเธอ
วันหนึ่งแต่ว่าก็สนิทกัน เออ แต่ก็สนิทสนิทกันมาสองเดือนโอเคสนิทกันมาสอง เดือนนะ
นางว่าอย่างนั้นใช่ไหมเห็นว่าสนิทมาสองเดือนสี่ชั่วโมง
อ่านะ อะนะครับก็ต้องไปว่ากันแต่ในมุมของการต่อสู้ก็ เอออะ
ก็ต้องไปดูกันอีกครั้งว่าจะสู้ด้วยวิธีไหนนะครับเพราะว่าในมุมของ
ถอยถอยก็อาจจะมีการอ้างว่าจะถูกทำร้ายร่างกายเพราะเอ่อ
ตัวผู้หญิงน้องพิมเนี่ยเป็นไบโพล่า หรือเป็นอะไรอย่างนี้นะครับ
ก็อาจจะมีการสู้กันในลักษณะนั้นอยู่แล้ว ซึ่งเขาก็บอกว่าตอนหลังๆข่าวก็ออกมาบอกว่า
อันนี้จะถามเธอว่าในฐานะเธอทำเขาบอกว่าแผลจริงมันก็เหมือนเป็นแผลแผลบาด
มีดบาดอย่างเงี้ยเหรอ คือไม่ไม่ใช่มันเป็นรอย จ้วงจิ้มอะ จิ้มเข้าไป จ้วง เขาบอกตรงทรวงอกอะ
ตรงนั้นทำให้เสียชีวิตถูกต้องไหมที่สถาบัน คือคือคือคือตำรวจเนี่ย
ผมคุยกับตำรวจตำรวจก็บอกว่าบางแผลเนี่ยก็ไม่ได้จุดตาย
แต่บางแผลเนี่ยคือเข้าจุดตายอืมเอ่อแล้วแผลมันก็แบบไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้เข้าไปลึกมากในทุกทุกแผลเออแต่มันก็เป็นลักษณะเหมือนแบบ
บาดแผลเดี๋ยวคือคือที่ที่บริเวณหน้าอกเนี่ยก็มีบาดแผลเป็นรอย
เป็นรอยเหมือนแบบ จิ้มเข้าไปอะไรอย่างเงี้ยแหละอ่าแล้วก็ แล้วก็จริงๆแล้วเนี่ย เข้าไปอะ
ผมก็ได้มีโอกาสคุยกับทางด้านคุณหมอวรส
ท่านก็เป็นจิตแพทย์นะฮะก็ท่านก็บอกว่าจริงแล้วเนี่ย
จากประสบการณ์แล้วนะครับแล้วก็ผลการวิเคราะห์ออกมาเรียบร้อยกับ ทั่วโลกนะ
เขาบอกว่าโอกาสของคนที่เป็นไบโพล่าเนี่ย แล้วก็ซึมเศร้าเนี่ย
จะถูกทำร้ายร่างกายมากกว่าที่คนเหล่านี้จะไปทำร้ายคนอื่น สองเท่า ไปทำร้ายเขา
เข้าใจไหม เพราะอะไรอะ ก็คือก็คือเป็นเพราะว่าอย่างบางคนเนี่ย
ที่เขามีอาการเป็นไบโพล่าเนี่ยมันเกิดจากสารเคมีที่อยู่ในในในสมอง
ที่มันอาจจะมีการผิดเพี้ยนไปอะไรอย่างเงี้ยทำให้เหมือนกับมีอาการที่แบบเอ่อ
สุดคั่วเดี๋ยวก็ยิ้มเดี๋ยวก็หัวเราะเดี๋ยวก็โกรธมาก
เวลาโกรธโกรธจัดสุดสุดอะไรอย่างเงี้ย คือมันสวิงไปสวิง
อะไรอย่างเงี้ยก็ถ้าเกิดคนที่อยู่ใกล้ชิดเนี่ยแล้วไม่ได้ทำความเข้าใจ
ซึมเศร้าเนี่ยแล้วพอเขามีอาการที่ฉุนเฉียวขึ้นมาปุ๊บเนี่ยอีกฝั่ง
ไม่เข้าใจก็อาจจะแบบแรงมากูแรงกลับ ก็อาจจะมีการทะเลาะกันอะไร
อย่างเงี้เกิดขึ้นได้แต่คนที่เป็นไบโพล่า
ส่วนใหญ่แล้วจะแบบแค่เกี้ยวกาดแต่จะไปทำร้ายอย่างเงี้ยก็
ก็โอกาสก็จะน้อยแต่ส่วนใหญ่จะโดนเขาทางอื่นทำร้ายมากกว่า
อันนี้ที่คุณหมอบอกมานะอืม นั่นแหละเพราะฉะนั้นก็
อาจจะจำเป็นในการที่ต้องทำความเข้าใจถ้าเกิดเรามีคนที่เรารัก
หรือคนที่เรารู้จักเราสนิทสนมเนี่ยเรามีอาการสองอย่างเนี้ยก็
ซึ่งจริงแล้วเขาบอกว่าผู้หญิงกับน้องถอยใช่ไหม
ถอยกับน้องพิมใช่ไหมเพิ่งคบกันอาทิตย์เดียวจริงไหม
เดือนหนึ่ง ไม่เกินเดือนไม่เกินเดือน ประมาณสองอาทิตย์กว่าสามอาทิตย์อ๋อเดือนเดียว
อะไรอย่างเงี้ยไม่งั้นไม่น่าจะเกินเดือนหนึ่ง เพิ่งคบด้วยนะ
ซึ่งมันก็แปลกว่ามันเป็นข้าวใหม่ปลามันน่ะ แต่ที่น่าสงสาร
ก็ลงภาพที่น้องถูกทำร้ายร่างกายจากแฟนเก่าด้วยเหมือนกัน อืม
ที่ตาที่เมื่อกี้นี้เห็นใช่ไหมคะถ้าอันนี้อันในอินสตาแกรมในอินสตาแกรมจะเป็น
อันเนี้ย แต่จริงน่าจะเบอร์น้องเขาไว้หน่อยเนอะ แล้วก็จะมีเป็นแบบใบ
อืมโรง พยาบาล อืม น่าจะเบอร์หน้าน้องเขาไม่หน่อยเออ นั่นแหละ ก็คือ อ่า มีร่องรอยบาดแผลอะไรอย่างเงี้ย ค่ะ
สงสารนางเนอะอายุเพิ่งเป็นเจ้าเพศพอดีเลยอะอายุยี่สิบห้าจริง
อืมครับ เอาไปดูอีกเรื่องหนึ่งค่ะกระท่อมไม้ไผ่สร้างเอาไว้ให้สำหรับกักตัวอยู่ในป่าค่ะ
แต่ที่สำคัญเนี่ยนอกจากนั้นบอกว่าไม่ต้องกลัวนะผีเผลอไม่ต้องกลัวเพราะว่าเขามีการแขวนประหลัดขิกเอาไว้ทุกหลังที่อยู่ตรงนั้นเลย
วันนี้ผู้สื่อข่าวก็รายงานบอกว่าที่บ้านหลวงตำบลนาผู้จังหวัดอุดรธานีนี่นะคะสภาพบ้านจะเป็นแบบนี้
ชาวบ้านแล้วก็ทหารจิตอาสารอหนึ่งสามพันสามค่ายหนองสำโรงเนี่ยช่วยกันสร้างกระท่อมไม้ไผ่เอาไว้
ใช้เป็นที่กักตัวกลุ่มเสี่ยงสูงล่ะแล้วก็ผู้ที่เดินทางมาจากจังหวัดพื้นที่เสี่ยง
ทีนี้ในด้านชาวบ้านเขาก็เลยเปิดเผยบอกว่าการก่อสร้างกระท่อมนี้เนี่ยเป็นความร่วมแรงร่วมใจของคนในหมู่บ้าน
ที่เขาเตรียมเอาไว้รองรับลูกหลานเนี่ยกลับมากักตัวดูอาการอยู่ที่บ้าน
โดยให้ผู้สูงอายุซึ่งมีความรู้ความชำนาญในเรื่องของการสร้างบ้านไม้ไผ่มาช่วยทำ
แล้วก็ได้รับความร่วมมือจากอบตนาผู้ก็ช่วยสนับสนุนงบประมาณด้วยค่ะ
แต่ที่แปลกตาที่สุดเนี่ยเราก็จะเห็นว่ามีประหลัดขิกแขวนเอาไว้ทุกหลัง
ให้เป็นความอุ่นใจนะคะแล้วก็ถือว่าเป็นการแก้เคล็ดไปด้วย

อ่าเกราะไม้ตีขนาดพอเหมาะนี่

แขวนไว้อยู่รวมกันตรงนั้น เออโอ้โหอันนี้มาอยู่ข้างหน้าเลย นี่
เห็นไหมล่ะ ทำไมต้องทำทาสีแดงข้างหน้าล่ะ นี่
เห็นไหมล่ะ อยู่ข้างหน้าข้างข้าง เกราะไม้ที่เราเห็นอีกอันนึงนะคะ
นอกจากประหลัดขิกเนี่ยเขาไว้แบบตีขนาดเหมาะมือ
เอาไว้ตีเรียกขอความช่วยเหลือ
ถ้าเกิดว่าเป็นอะไรขึ้นมาเนี่ยก็เรียกได้เลย
ซึ่งหาที่ไหนไม่ได้นะคะมีที่นี่ที่เดียวที่บ้านหลวงตำบลนาผู้
สำหรับผู้กลับบ้านเกิดมากักตัวอันนี้จะได้ไป
แต่ไม่รู้ตอนกลับบ้านหมายถึงว่าพอรักษาหายเสร็จตอน

ไม่น่าจะไปมั้งเพราะว่าต้องไว้ใช้ต่อไหม
อันนี้หรือเปล่าที่เขาบอกเป็นเถียงนาโมเดลเลยหรือเปล่า

ใช่เหมือนเถียงนาอะไรอย่างนี้ป่ะ
คือเขาจะมีบริเวณแต่จะอยู่ในป่าไงคะ
คนละที่อันนี้เป็นแบบว่ากระท่อมเลยกระท่อมไม้ไผ่อะ

ก็ถ้ามีลูกหลานใครที่แบบว่าพื้นถิ่นอยู่จังหวัดอุดร
ก็ติดต่อแล้วก็เขาก็จะมีบริเวณ
ที่จะให้กลับไปกักตัวกันได้อะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็แยกเป็นสัตว์เป็นส่วนก็คือบ้านใครบ้านมัน

แล้วก็หาคนที่ชำนาญในเรื่องของการสร้างบ้านไม้ไผ่

แต่ทางฝั่งอีสานเองเขาก็จะมีความเชื่ออะไรอย่างนี้
อย่างที่บอกไปเนี่ยมีประหลัดขิกเอาไว้

แล้วก็แบบว่าเป็นการแก้เคล็ดไปด้วย

ม นะคะ อ้าวโอเคพักก่อนนะครับเดี๋ยวช่วงหน้า

ต้องนอนเฝ้าโอ้โหค่ะถึงเรื่องใหญ่เลยนะอันนี้นะ
ใช่ไหม เออ
ก็ ที่ตอนนี้แบบว่าเมืองไทยก็มีแล้วนะ
เห็นในทวิตตรงทวิตเตอร์มีกันเยอะแล้ว

เขาเปิดเผยเรื่องราวอย่างนี้ว่าทาเตน่าบี
ซึ่งเป็นสาวชาวอังกฤษเนี่ยอายุยี่สิบสี่ปีนะครับ
นางเนี่ยมีเหตุให้เธอต้องย้ายบ้าน
เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาบอกเขาก็ต้องหารายได้เสริม

จากการขายชุดชั้นในใช้แล้วอะ
เดี๋ยวนี้มันมีทั้งผู้หญิงและผู้ชายด้วยนะ

ปรากฏว่ารายได้ของเขาแอบน่าตกใจมากเลย
กำไรเดือนละหนึ่งพันสี่ร้อยปอนด์
หรือคิดเป็นเงินไทยเนี่ยตกแล้วหกหมื่นห้าพันบาทครับ
แล้วเธอเนี่ยเธอขายได้สูงสุดนะ

ปอนด์ตีกลับมาเป็นที่เมืองไทยเนี่ยหนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพัน

ด้านทาเตียน่าเนี่ยเขาเปิดเผยว่า
เธอเนี่ยสามารถคิดค่าธรรมเนียมเพิ่มเติม

เช่นกางเกงในที่ผ่านการใช้แล้ว ยี่สิบสี่ ชั่วโมงว่

ถ้าสมมุติยิ่งผ่านการใช้เร็วเท่าไหร่

ปอนด์คิดเป็นเงินไทยได้ประมาณสัก หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ บาท

ก็จะพิจารณาให้ในบางกรณี

ของคนไทยเนี่ยพี่เพิ่งอ่านข่าวเมื่อวันเสาร์อาทิตย์

เส้นนู้นเส้นนี้ฉันจะให้ราคาเท่าไหร่
ชั้นในใช้แล้วอันนู้นอันนี้ให้เท่าไหร่

แบบว่าน่ากลัวมาก

แต่อันนี้มันไกลไปหน่อยที่อังกฤษ

แสดงว่าคนขายถ้าขายก็จะขายได้ไงพี่
คือภายหลังเนี่ยจากเรื่องราวถูกเผยแพร่แชร์

ก็เปิดเป็นประเด็นที่พูดถึงกันอย่างมากเลยครับ
ตอนนี้นะฮะ

เอ้าไปดู ขาเหลืองหาย

โจรก็เลยใช้วิธีการตะเวนไปขโมยกันเลย

เกษตรกรผู้ปลูกขาเหลืองนะคะ

ถูกมือดีแอบเข้ามาขุดหัวข่าว

ปลูกขาเหลืองเอาไว้ทั้งหมดสามไร่ด้วยกันค่ะ
ซึ่งที่ก่อขาดเนี่ยก็ถูกขโมยออกไป

ถ้านำไปขายก็จะได้กิโลกรัมละสี่สิบบาท
แล้วก็หากประเมินความเสียหายในครั้งนี้เนี่ย

โดยตอนแรกยังไม่ทราบว่าขาถูกขโมย
เพราะว่าโจรที่เข้ามาขโมยนั้นจะเลือกไปถอนตรงบริเวณกลางไล่
ทำให้มองไม่เห็นว่ามีการถูกขโมยไป
เพราะอย่างที่เราเห็นในรอบด้านก็จะขึ้นสูงอยู่นะคะ
แต่พอเดินสำรวจสอบเข้าไปเนี่ยดูปุ๊บ
โอ้โหก็พบกับร่องรอยของต้นขาที่ถูกถอนออกไป
ซึ่งโจรนั้นน่าจะเข้ามาขโมยเมื่อประมาณ สองถึงสาม วันที่แล้วค่ะ
เนื่องจากว่าในปัจจุบันนั้นมีความต้องการสูงมาก
ทั้งในส่วนของตลาดทั่วโลกทั่วไป
แล้วก็กลุ่มผู้ที่ต้องการสมุนไพร
เพื่อไปรักษาแล้วก็ป้องกันปัญหาโควิด๑๙
จึงทำให้มีราคาพุ่งสูงอันนี้ตลาดตลาดทั่วไปในเมืองไทยนะคะ
ทั้งนี้อีกไม่กี่วันนั้นขาของตนก็จะสามารถนำออกไปขายได้แล้ว
ก็เลยต้องมากางเต็นต์กันเลยค่ะนอนเฝ้า
เพื่อป้องกันการขโมยที่จะเข้ามาแบบว่า
เพราะหากติดตั้งระบบไฟเพื่อให้มีแสงสว่าง
ก็จะไม่เป็นผลดีกับพืช
เนื่องจากว่าจะมีปัญหาเรื่องของศัตรูพืช
ลงมารบกวนแปลงเกษตรด้วยค่ะ
ตอนนี้เขาก็เลยใช้วิธีการเอาล่ะ
ฉันไปกลางเต็นต์นอนเฝ้ามันตรงนั้นเลยก็แล้วกัน

เพราะว่ากำลังจะขายได้อยู่แล้วดูสิยังขโมยของเขาอีก

กระชายค่ะโอ้
ตอนนี้มันราคาขึ้นมาผิดกับผลไม้
ผลไม้เนี่ยราคาตกแต่สมุนไพรเนี่ยขึ้นมาแบบอย่างชัดเจนเลย

เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาคุยต่อครับ
แม้ยอดผู้ป่วยโควิดเนี่ยจะเพิ่มขึ้นขนาดไหนก็แล้วแต่นะครับ

นะจนโครงการของไดเนี่ยเป็นที่ยอมรับของหลายหลายคนเลยล่ะนะตอนนี้นางก็บอกว่าเฮ้ยนาง

เครียดแบบนอนไม่ได้เลยจริงนะฮะแต่ไดเนี่ยไม่ยอมแพ้ต่อสงคราม
พร้อมข้อความระบุว่าเขียนมาเป็นจดหมายอ่านไม่ออกพอเจอคำแปลแล้วมันเป็นอย่างนี้ภาษาของคน
บางทีคนเขาเขียนมาอาจจะตอนเขาป่วยอยู่นึกออกไหม
แต่พอเจอคำแปลปุ๊บน้ำตาไหลเลย
ซึ่งจดหมายเนี่ยนะฮะเป็นของผู้ป่วยโควิดสิบเก้า
คาดว่าน่าจะเป็นภาษาพม่า

ซื้อยามากินก็ไม่ยอมหายนะฮะรู้สึกเจ็บหน้าอกหายใจลำบาก
เหนื่อยง่ายปวดเมื่อยทั้งตัวซึ่งมีคุณหมอเขาก็วงเล็บนะฮะ
ทีมอาสาเราต้องรอดก็คือของที่หลายคนร่วมกันได
เป็นหัวเรี่ยวหัวแรงเนี่ยคนนึงเอายามาให้นางกินคนพม่านะครับ
ดิฉันกินไปวันแรกก็เริ่มดีขึ้นกินวันที่สองอาการดีขึ้นมาก
พอวันที่สามยาหมดดิฉันก็หายป่วยพอดีเลยค่ะ โอ้ดีใจด้วย
แต่ถ้าไม่ได้กินยานี้ก็อาจจะลงโป่งลงปอดมันอาจจะไปไกลกว่านี้ไง
เพราะยาของคุณหมอซึ่งจากทีมอาสาเราต้องรอดเนี่ยนะครับ
ดิฉันถึงหายป่วยขอบคุณคุณหมอมากค่ะ
ขอบคุณที่ช่วยดูแลคนผู้คนแบบนี้ขอให้คุณหมอปลอดภัยจากโรคภัยไข้เจ็บ
ดิฉันขอขอบคุณหมอจากใจจริงถ้าดิฉันไม่ได้ยาของคุณหมอ
เขาก็หมายถึงว่าทีมของไดอะนะทีมอาสาเราต้องรอดอะนะ
ก็ไม่รู้จะเป็นยังไงต่อดิฉันไม่กล้าจะคิดเลยค่ะ
ตอนนี้มีแต่ลมหายใจที่คุณหมอช่วยดิฉันไว้แล้วเขาก็ลงท้ายส่งชื่อว่าตินตินอ่องนะฮะ
เมื่อวันที่แปดสิงหาคมจริงแล้วคือใดก็ช่วยทุกคนเลย
อย่างเช่นแบบว่าที่ดินแดงเนี่ยช่วยตอนที่แบบโอ้โหเขานั่งเฝ้าศพอะไรอย่างนี้
ไหนก็ช่วยกันเยอะพอสมควร
เมื่อประมาณสักวันสองวันที่ผ่านมาอาทิตย์ที่แล้ว
ก็ ทีนี้เขามีการแบบว่าลงในยูทูปที่แบบว่าพาไปดูห้องใหม่ครั้งแรก
พร้อมกับแจ้งข่าวว่าคนขับรถมีการติดโควิด
ก็เลยทำเอาสาวมิวถึงกับร้องไห้ออกมาด้วยความกังวลนะคะ
แต่ว่างานนี้ค่ะในโลกออนไลน์กลับร้อนละอุเลยทีเดียวพร้อมกับวิพากษ์วิจารณ์ค่ะ
มิวและสามีเนี่ยเหมือนจะโทษคนรถที่ติดเชื้อโควิด
อยากจะให้ทั้งคู่นั้นเข้าใจสถานการณ์ในประเทศไทยไม่มีใครอยากติดเชื้อโควิด
แล้วก็ไม่สมควรที่จะโทษใครเลยเพราะว่าทุกคนต้องออกไปทำงาน
ล่าสุดน้องมิวนิถาก็มีการออกมาคอมเมนต์ชี้แจงอธิบายนะคะ
เขาบอกขออธิบายเพิ่มเติมที่พี่เซนพูดในคลิปเพื่อเป็นอุทาหรณ์ว่าต้องสื่อสารกัน
เพราะว่าคนขับรถนั้นมีอาการแต่ยังมาขับรถให้คุณพ่อคุณแม่มิวต่ออีกหลายวันนะคะโดยที่ไม่ได้บอกค่ะ
มิวไม่โทษเขาเลยนะคะเพราะเรื่องแบบนี้เนี่ยเกิดขึ้นกับใครก็ได้
ซึ่งช่วงที่พี่เขาป่วยเนี่ยเราก็ดูแลรักษาจนหายมีประกันสังคมที่ทำเอาไว้ให้ด้วย
ส่วนเรื่องวัคซีนนั้นได้ให้พี่เขาไปฉีดมาครบสองเข็มแล้ว ขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงตอนนี้เนี่ยพี่เขาแข็งแรงปกติแล้วก็กลับมาทำงานต่อเรียบร้อยแล้ว อืม
ตอนนี้จริงต้องสังเกตอาการจริงค่ะถ้าเกิดรู้สึกว่าแบบเราเป็นคนที่ทำงานกับคนอื่นเจอคนอื่นถ้ารู้สึกว่าตัวเองมีอาการป่วย
หยุดเลย ต้องหยุด ต้องหยุด ต้องหยุดอันนี้ต้องหยุดดังนั้นจะเช็คแล้วหรือไม่เช็คแล้วอันนี้ต้องหยุดพักก่อนเพื่อเป็นการป้องกันการแพร่กระจายเชื้อไปสู่คนอื่นๆด้วยนะอันนี้เอาจริง
มีอาการเป็นไข้ นะฮะเจ็บคอน้ำมูกไหลเลยแล้วแต่เนี่ยให้สงสัยเอาไว้ก่อน นะเพราะตอนนี้คือ ค่ะ

พ่อเขาอะตัดขาแล้วตัดขาแบบว่าเป็นเบาหวานใช่ไหม
ก็คือหมายถึงว่าออกไปไหนไม่ได้ต้องอยู่แต่ที่บ้านค่ะ
แม่ก็ไม่ได้ออกไปไหนมาไหนมาไหนเลย
อยู่ดีเขาบอกว่าแค่มีคนก็คือต้องส่งอาหาร
มีคนส่งอาหารมาตอนนี้ติดโควิดทั้งพ่อทั้งแม่เลย
ไม่ได้ออกไปไหนเลย แต่มีคนมาส่งอาหารที่บ้าน ไม่ได้ก็ ก็แบบเออมีคน
แค่คนเอาอาหารมาส่งหรืออะไรอย่างนี้
เขาบอกมันจะต้องแบบว่าระวังพอสมควรนะตอนนี้
ก็ เรื่องนี้อาจจะต้องระวังแต่ก็ยังไม่ต้องถึงขั้นตื่นตระหนก
ไม่ต้องตื่นตนกคือเขาแบบว่าบางทีพ่อ

หรืออะไรอาจจะตอนออกไปรับหรือเปล่า

เขาไม่ได้ใส่หน้ากากอยู่ในบ้านถูกต้องไหม

มีใครไงหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ

เขาต้องไปไปไล่เลียงไปสืบเรื่องของ
ไทม์ไลน์ต่างๆนานากันให้ชัดเจนอีกทีหนึ่ง อืม

ก็ พ่นแอลกอฮอล์หน่อยแล้วกัน

บางทีเป็นแบบบุคคลในบ้านอยู่ด้วยกันหลายคน

ถ้าเป็นไปได้ก็ใส่แมสเอาไว้ระมัดระวัง

หรือว่าคนที่ไม่สบายเป็นอะไรอย่างนี้ค่ะบางทีต้องแบบ

พี่เล่าพี่เอ๊ะหน่อยพี่เอ๊ะเป็นไงบ้างเนี่ยตอนนี้
เอ๊ะจิรากรนะฮะก็ประกาศข่าวดีของขวัญที่มีค่าที่สุด

หลังจากที่คุณเอ๊ะนะครับกับครอบครัวทั้งหมดเจ็ดคน

กำลังรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลนะครับ
ทำกลางความห่วงใยของแฟนแฟนล่าสุดคุณเอ๊ประกาศข่าวดีผ่านอินสตาแกรมนะครับ
ของขวัญที่มีค่าที่สุดในวันคล้ายวันเกิดปีนี้คงเป็นการที่ครอบครัวได้กลับบ้านกันอย่างพร้อมหน้าพร้อมตา
บีบหัวใจที่สุดจริงๆสำหรับสถานการณ์นี้ขอบคุณกำลังใจทุกๆคนที่มอบให้กับครอบครัวของเรานะฮะ
ทั้งภรรยาแล้วก็ลูกๆขอบคุณกำลังใจจากแฟนคลับแฟนเพลงพี่ๆน้องๆผู้มีพระคุณทุกคนที่ช่วยส่งกำลังใจมาให้ครั้งนี้ผ่านไปได้เพราะกำลังใจจริงๆครับ
ขอบคุณมากครับสุขสรรค์วันเกิดที่รัก
ก่อน อืม อืมก็คือกลับมากันหมดแล้วถูกต้องไหม

เดี๋ยวกลับมาฟังกันค่ะ
ที่เราเบรกสุดท้ายแล้วใช่ไหม ครับผม

ชั่วโมงวันนี้นะแป๊บเดียวจริง
และแน่นอนว่าสมาชิกในวงนั้นต่างพากันโพสต์ภาพลงบนโซเชียลมีเดีย
เพื่อที่จะเฉลิมฉลองกันโอ้โหแฟนนี่แบบว่าลงภาพกันทั้งนั้นเลยค่ะ
แล้วก็ปิดท้ายที่เจนี่ก็เขียนบอกว่า
ก็เขียนแบบว่าสนุกน่ารักกันไป

ก็ยัง อยู่เรื่อยขึ้นขึ้นจริง
ออกอะไรมาใครก็ติดตามใครก็คอปเวอร์เพลงตลอดจริง

ไปดูอีกหนึ่งภาพโอ้โหอันนี้เป็นภาพเด็ดมาก
ขนาดเพื่อนซีป๋องกระพลนั้นยังถึงขนาดก็ต้องมาเม้นหัวใจ
ส่งให้คุณหนุ่มกัญชัยลงอะไรไหนดูซิ

เขาบอกว่าคนนี้เนี่ยเป็นคุณพ่อที่แบบน่าจะห่วงลูกสาวหนักมาก

น้องมายูบอกว่าโตเป็นสาวแล้วสวย
แล้วก็ยังกล้าแสดงออกด้วยเห็นไหมเวลาลงเนี่ยล่า
ไม่กล้าแสดงออกคือเขาทำหน้าปกติไม่ได้
เวลา บอก บอกให้นั่งถ่ายรูปดีๆทำหน้าดีๆเขาเขาเขานั่งไม่ได้เขา ถ่าย รูป

อันนี้พี่บอกว่าอะไรหนึ่งสองสามแอคชั่นทำหน้านี้
ถ่ายรูปนะหนึ่งสองสามให้ยิ้มนะก็ทำหน้านี้
ให้ทำหน้ายิ้มนะให้ทำเฉยก็จะทำแบบนี้
กี่ขวบแล้วอะ จะหกขวบเอ้ยจะเจ็ดจะเจ็ดแล้ว
เร็วเนอะ เร็วมากเลย เร็วมาก
เห็นไหมบอกว่ามายูสวยขึ้นทุกวันเลยลูก
ชอบลูกแต่ไม่ชอบพ่อพี่ป๋องบอก อืมกูก็ช
พี่ป๋องฝากบอกว่าอยากให้เป็ดน้อยเป็นแฟนกับมายู

ยังไงดีคะพี่ได้ไหมได้ไหม

ทำไมอะ พ่อเป็นไง

โรคภัยไข้เจ็บพ่อมีไหม
ก็ช่วยประคองพ่อหน่อยลูกตอนนี้
อย่าเพิ่งไปยุ่งกับลูกชาวบ้านเขานะลูกนะ

ก็มีอยู่คนเดียวสารแนนะไอ้ป๋องเนี่ย
พี่หนุ่มแอบถามหน่อยอยากมีลูกอีก

คิดดูนะมายูเนี่ยอายุตั้งแต่เจ็ดขวบใช่ป่ะ

ยี่สิบอะอีกสิบอีกสิบกว่าปีข้างหน้าพี่เท่าไหร่แล้วอะ
มายูอายุยี่สิบใช่ไหม พี่เขาบวกเลขเขาแล้วเป็นเจ็ดสิบเกือบเกือบแล้ว หกสิบห้า
ยี่สิบพี่เท่าไหร่วะหกสิบห้า เออก็ยี่สิบ

กำลังแบบจุงแล้วได้พอดีนะ

จริงเหรอแต่ความคิดยังสิบสองอยู่เลย
นะคุณอะ อุ้ยหนุ่มเนอะ

ซึ่งตอนนี้ใครช่วยพี่น้องเกษตรกรได้ตอนนี้

จากที่เมื่อปีสองปีที่แล้วเราเพิ่งพูดว่ามังคุดดีดี
เราไม่ได้กินกันแบบเกรดส่งออกไม่ได้กินกัน
ทุกวันนี้ถ้าหน้าสวนนะเมเหลือเจ็ดบาทกระทรวงพาณิชย์ก็เลยทำให้มันเป็นสิบห้าบาท
ตอนนี้ถือว่าคนไทยได้กินเนี่ยโอเคมาถึงกรุงเทพอาจจะอยู่สักยี่สิบถึงยี่สิบห้าบาท
ช่วยกินเธอเคยเห็นมังคุดถูกขนาดนี้ไหมล่ะแต่ตอนนี้จริงจริงแล้วนะครับ
คุณแอนทองประสมแล้วก็จริงเขาบอกเดี๋ยวอีกอย่างหนึ่งที่น่าจับตามองคือ
เงาะอืมเดี๋ยวเงาะก็ราคาจะตกอีกคือตอนนี้จะเป็นมังคุดหลังจากนี้ต่อจากอันนี้จะเป็นลำไยค่ะ
เดี๋ยวลำไยก่อนใช่ไหม เพราะว่า ลำไยก็เหลือกิโลละหลักบาทอยู่นะตอนนี้นะฮะ เดี๋ยวลำไยจะมาแล้ว
คุณไอแอนเนี่ยล่าสุดเจ้าตัวเขาเผยเรื่องราวดีผ่านไอจีของเขาว่าเขาได้รับการตรวจสอบว่า
แอนสั่งมังคุดจากชาวสวนเพิ่มมาอีกล็อตหนึ่งสามตันจากจังหวัดนครศรีธรรมราชนะฮะ
แอนขอแจกจ่ายให้กับโรงพยาบาลมูลนิธิแล้วก็ชุมชนต่างให้ได้ทานกันนะคะ
เจ้าตัวยังได้ช่วยเหลือชาวดอยทางภาคเหนือพร้อมบอกว่าเด็กดีใจกันใหญ่เลย
จะได้ตัดผักคือตอนนี้คนไม่กล้าตัดผักกันเลยนะฮะ
ตอนที่แอมไปบอกว่าจะขอซื้อกะหล่ำปีจากชาวบ้านบนดอยเนี่ย

คุณคิดดูว่าเฉพาะค่าปุ๋ยเฉพาะค่าแรงกว่าจะได้สองบาท
เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าสมมุติคุณมี โอกาสอะ

ขอซื้อคุณไอแอนเขาก็ซื้อมาหกพันเก้าร้อยกิโลนะ

ขอบคุณมากนะครับคุณแอน

ครเกาหลีนะ พี่ช่วยติดละครหนูหน่อยแม่เบี้ยมีคืนนี้พี่ช่วยติดละครหนูหน่อย เรื่องไหนเรื่องไหน อะไรนะ

เขาก็ลงคลิปของเขาเรื่อยเดี๋ยวคืนนี้ไม่นี่พรุ่งนี้น่าจะมี

กลับไปทำคุณจะได้กลับไปทำรายการของพวกคุณแล้ว

วันนี้ไปกันก่อนสวัสดีครับ สวัสดีค่ะครับ
สวัสดีครับ